ดูตัวเลขผู้ป่วยวันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เยอะที่สุด
ตั้งแต่การระบาดระลอกแรกมาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
เสียชีวิตวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ยอดสะสมของผู้เสียชีวิตเนี่ย สี่พันสามร้อยสาม คนแล้วนะครับ
ถ้าดูตัวเลขสถิติต่างย้อนหลังไปเจ็ดวันเนี่ยนะครับ

วันนี้พุ่งขึ้นไปอีกแล้วนะฮะย้อนหลังเจ็ดวันนะครับ
ผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ
ในระบบสาธารณสุขของไทย อาการหนัก สี่พันสามร้อย ใส่ ท่อช่วยหายใจเนี่ย
วัคซีนโควิดสิบเก้า ถ้าเป็นตัวเลขจากการฉีดเมื่อวานนี้เนี่ย
เราฉีดเข็มหนึ่งไปสองแสนแปดหมื่นโดส
เข็มที่สอง สี่หมื่นสามพันโดสนะ
สะสมตอนนี้เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สิบหกล้านสี่แสนโดสนะครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าในการประชุม video conference
ของพลเอกประยุจันทร์โอชานายรัฐมนตรี
ที่ได้ คุยกันเรื่องของโรงพยาบาลสนามบุษราคำ
หรือว่าศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ
ใช่ อันนี้เป็นสองเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะนะคะ
ก็ต้องมีการหารือร่วมกันแบบนี้เลย

มีรายงานข่าวว่าช่วงนึงเนี่ย
ทางผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ทวงถามเรื่องของวัคซีนจากอธิบดี กรมการกรมควบคุมโรค

บอกโอ้โหกรทมผมเพิ่งได้เจ็ดแสนโดสเองนะ

ผมส่งไปแล้วนะเดือนนี้หนึ่งล้านโดส
อีกเดือนหนึ่งอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนโดส

ก็มีการถกเถียงอะไรกันนิดหน่อยถึงขั้นที่
มีรายงานข่าวว่าผู้ว่ากรทมบอกว่า พูดอะไรเนี่ย
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็แก้ปัญหาโควิดสิบเก้าอะนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีการประชุมกันบ่ายสองท่านนายกรัฐมนตรีท่านเรียกประชุมแล้วเดี๋ยวมีทางท่านรัฐมนตรีคมนาคมมีผมมีผู้ที่เกี่ยวข้อง จากทั้งสองกระทรวงแล้วก็สบค ก็คงจะประชุมหารือกันแต่คงไม่ได้เป็นไปตาม พาดหัวข่าวแล้วครับโหพาดหัวแรงเหลือเกินยุบสถานีกลางบางซื่อมันยุบได้ยังไง
เกินล้านคนไปแล้วนะ ไม่ต้องกังวลครับเราทำสิ่งที่ดี
นี่นะคะ ก็ อันนี้เป็นพูดเรื่องการยืนยันว่าไม่ปิดศูนย์สถานีกลางบางซื่อ
ใช่ค่ะมันมีสองเรื่องที่ต้องหารือร่วมกันนะคะ
เพราะว่าในเรื่องของศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
ถูกมองว่ามันเป็นเรื่องของการขัดกันในเรื่องของหน่วยงานในการบริหารจัดการหรือเปล่า
เพราะว่าทางศูนย์เองก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขดูแล
แล้วก็กรทมนี่ยังไงอะไรอย่างนี้นะบ่ายวันนี้
พลเอกประยุทธ์ในฐานะผอสบค ก็เป็นประธานในการประชุมนะคะ
หารือร่วมกับจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม
และควบคุมสูงสุด สิบสอง จังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานคร
ท่านนายกอยู่บ้านอยู่ที่รหนึ่งถนนวิภาวดีรังสิตตรงนี้
จะมีคุณอนุทินมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือเกี่ยวกับสถานการณ์และความพร้อมของแต่ละจังหวัด
พลเอกประยุทธ์ย้ำให้แต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะ
เสนอปัญหามาบอกข้อติดขัดมาจะได้แก้ปัญหาได้ทัน
แต่ละจังหวัดจะต้องเพิ่มเตียงหรืออะไรยังไงบอกมาจะได้แก้กัน
พลเอกประยุทธ์ชื่นชมการทำงานของทุกๆหน่วยงานนะคะของทุกๆจังหวัด
ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นท่านย้ำแบบนี้

แต่ละภารกิจเนี่ยค่ะก็มีคณะกรรมการรับผิดชอบ
ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นใน สี่ถึงหก สัปดาห์นี่นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
จากหลักฐานทางการแพทย์ในปัจจุบันนี้ ยอมรับว่าเป็นห่วง
ในการซื้อไปตรวจเองแล้วก็ยังกังวลถึงสถานที่ในการตรวจ
ตรวจแล้วจบไม่รับรักษาไม่ทำอะไรต่ออันนี้คือปัญหา
ท่านนายกบอกว่ามอบนโยบายแก้ปัญหาตรงนี้ไปแล้วนะคะ
สั่งไปแล้วให้แก้แล้วสั่งการให้เพิ่มเตียงสำหรับผู้ป่วยสีแดง
สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบูรณาการทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ดำเนินการในประเด็นนี้ที่มันยังเป็นปัญหาอยู่แบบนี้
ก็มีข่าวว่าท่านอนุทินบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยวัคซีนจะเข้ามาสักเดือนละสิบล้านโดส
แล้วจะพยายามเร่งฉีดให้ได้วันละหนึ่งล้านโดส

แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนก็อยากตรวจไว้ก่อนใช่ไหม

จะมีที่รักษาไม่มีที่รักษาเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องแก้ไขให้ประชาชน

ตรวจแล้วรู้จะได้ระแวดระวังถูกไม่ไปแพร่เชื้อต่อด้วย
ไม่ใช่ไม่ตรวจจะได้เดี๋ยวไม่มีที่รักษาแล้วไม่ตรวจทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะฮะ